ไปดูเรื่องของเตาปฏิกรในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์

เพราะว่าทางการอินเดียตอนนี้ได้สั่งปิดเตาปฏิกรนิวเคลียร์หมายเลขหนึ่ง
ของสถานีพลังงานประมาณูกาการัปปาแล้ว
ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐคุชราชทางชายฝั่งตะวันตกของประเทศเมื่อวานนี้
หลังพบน้ำรั่วไหลออกมาจากระบบหล่อเย็นของเตาปฏิกรนิวเคลียร์
แม้น้ำจะรั่วแต่ทางการยืนยันว่าไม่พบสารกำมันตรังสีรั่วไหลออกมานะ
และไม่มีคนงานได้รับสารกำมันตรังสีนี้นะครับ
ก็เตานี้จะถูกปิดจนกว่าเจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการกำกับดูแลพลังงานปรมาณูของอินเดีย
จะตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้วก็รับรองให้เปิดการใช้งานอีกครั้งนะครับ

แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องดูความปลอดภัยของท้องสองเต่า
ส่วนที่อินเดียมีอยู่ยี่สิบห้าเตา
ทางการก็ต้องดูแลทั้ง ยี่สิบห้า เต่านะครับ